ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องเดินทางไปติดต่อ
ไปรักษาไปหาหมอหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ห้ามปิดบังข้อมูลเด็ดขาด ถูก
เพราะว่าสิ่งที่คุณกระทำการปิดบังข้อมูลนั้น

แล้วมันก็คือถึงขั้นระดับประเทศได้เลยนะคะ
คือมันมีเคสนักท่องเที่ยวชายชาวฮังการีนะคะ
เขาประสบอุบัติเหตุทางถนนที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ปิดบังข้อมูลของตัวเองว่าเขาคือกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไปรักษากับคุณหมอกับพยาบาล
คุณคือเอานึกออกไหมประสบอุบัติเหตุเนี่ย

หมอพยาบาลเขาก็ต้องทำพงทำแผลให้
แต่ตัวเองปกปิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
สุดท้ายแล้วค่ะต้องมีบุคลากรทางการแพทย์กักตัวกว่าร้อยคน

แล้วคนที่ดูแลเขาทั้งพยาบาลทั้งคุณหมอ
ที่ทำผงทำแผลให้คนที่รับตัวมา
ร้อยกว่าคนอันนี้คือการสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์

เออเนี่ยค่ะนายวิบูลรัตนาพรวงศ
ว่าราชการจังหวัดแถลงเลยนะคะ

เป็นผู้หญิงวัยหกสิบห้าปี
อันนี้สำหรับ จังหวัดชุมพรนะคะ
นายวิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะออกมาแถลง

ไปดูชุมพรกันก่อนว่ามีผู้ป่วยเพิ่ม

พักอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลตำบลวังไผ่

โดยบอกว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์

แล้วก็มีโรคประจำตัวแทรกซ้อนด้วยนะคะ
ไล่ย้อนดูไทม์ไลน์ของผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ

เดินทางมาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลชุมพร

คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคผิวหนัง
ก็เลยให้ยาฆ่าเชื้อจนหาย
มีนาคมเริ่มเจ็บคอค่ะ

ก็เพียงแค่ให้ยากลับไปบ้านนะคะสองเมษายนมีอาการไอและหอบเหนื่อย
ก็เลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลชุมพรอีกครั้งคราวนี้คุณหมอเจอปอดบวมด้วย
และสี่เมษายนอาการหนักจนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจพอเก็บตัวอย่างส่งตรวจถึงได้รู้ว่า
ติดโควิด สิบเก้า ในวันที่ หก เมษายนค่ะ
เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคไปนะคะก็พบว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสกับผู้ป่วยรายนี้เนี่ย
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ถึง หกสิบสี่ คน ก็ไล่ไปอะค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ
จนถึงวันที่สองเมษายนที่เธอไปตามคลินิกต่างมารักษาเรื่องอาการเท้าบวมนั่นนะคะ
ก็ต้องถูกกักตัวกันไปทั้งหมด หกสิบสี่ ชีวิตนะคะ สิบสี่ วัน
ญาติญาติเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกับเธอ ญาติผู้ป่วยที่เดินทางไปเยี่ยมที่อำเภอสวีในวันที่ สิบเก้า มีนาคมรวม

ซึ่งโรงพยาบาลชุมพรถึงขั้นต้องสั่งปิดตึกอายุรกรรมที่ผู้หญิงคนนี้เข้าพักรักษาในช่วงแรกเลยด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะที่บอกไปนายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคนธผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตบอกว่า
ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ มีนักท่องเที่ยวชายชาวฮังการี ประสบอุบัติเหตุทางถนน ถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลฉลองมารักษาต่อที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ด้วยอาการชาแขน ชาขา แล้วก็อ่อนแรง แต่ยังรู้สึกตัวพูดคุยได้ และผู้ป่วยไม่ได้แจ้งข้อมูลความเสี่ยงเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เลย
ก็สงสัยที่มาที่ไปล่ะค่ะเลยสอบสวนเพื่อนผู้ป่วยที่มาเยี่ยมปรากฏว่า กลุ่มนี้ทั้ง
ป่วยแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวหาดป่าตองมาสองสัปดาห์แล้วก็เดินทางมาจากมาเลเซียด้วย คุณหมอเลยบอกว่าอ้าวนี่มันประเทศกลุ่มเสี่ยงนี่นาต้องตรวจหาเชื้อแล้วแหละ
ปรากฏว่าผลตรวจออกมาเป็นบวกค่ะ

แล้วก็เสียชีวิตในวันที่สามเมษายนนะคะ
แต่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตสองเหตุการณ์ด้วยกัน

ร่วมกับโรคปอดติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คราวนี้ล่ะค่ะกลุ่มเสี่ยงที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งร้อยสิบสองคน

ล่าสุด เก้าสิบสี่ คนผลเป็นลบนะคะ
ยังต้องรอลุ้นที่เหลือว่าผลจะเป็นลบเหมือนกันหรือเปล่า